อุตรดิษฐ์คือเขาชอบเล่นกีฬาเปตองมาก
แล้วก็ทุกครั้งที่เล่นจะเอาไฟมาเผาลูกเปตอง

โยนแล้วมันจะเข้าตรงจุดได้ง่ายมันจะแม่นนะคะ
แต่คราวนี้ทำเหมือนทุกครั้งเลย

แล้วก็กระเด็นใส่สมองใส่ศีรษะนะคะ

ก็ได้รับแจ้งเหตุระเบิดจนมีผู้เสียชีวิต

อยู่หลังสถานีดับเพลิงเทศบาลตำบลท่าเสานะคะ
จึงประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิอุตรดิษฐ์สงเคราะห์

พอไปถึงเจอร่างนายเดโชเพชรนินอายุห้าสิบเอ็ดปี
นายเดโชเป็นพนักงานดับเพลิงของเทศบาล
นอนเสียชีวิตอยู่มีบาดแผลบริเวณศีรษะขนาดใหญ่เลยค่ะ
แล้วข้างศพของผู้ตายก็พบลูกเปตองสามลูก
แล้วก็ยังมีเศษเหล็กของลูกเปตองที่มันแตกระจายเป็นเสี่ยง

จากการสอบถามก็ทราบว่านายเดโชชอบเล่นกีฬาเปตอง
ว่างจากงานเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาซ้อมเปตองที่สนามแห่งนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุนายเดโชนัดกับเพื่อน
มาเล่นเปตองกันตามปกติเลย
ก่อนจะถึงเวลานัดก็มีการนำลูกไปตองที่เป็นลูกเหล็ก
เป็นลูกเหล็กประจำตัวมีอยู่สามลูก
เขาเอามาเผาไฟบนเตาถ่าน
คือเอาไปเผาคือเหมือนวางบนตะแกงแล้วเอาไปเผาเลย
วางอยู่นั้นแล้วก็เอาไม้เขียกิ้งไปกิ้งมา
คือที่ทำแบบนี้ต้องการให้ลูกเปตองมันวาว

คือเวลาโยนมันก็จะลื่นมากขึ้น

ใช่ค่ะทีนี้พอทำแบบนี้ไม่มีใครคาดคิดนะคะ
ว่าขณะที่ทำลูกเปตองจู่เกิดระเบิดขึ้นมาค่ะ

แล้วก็เศษเหล็กของลูกเปตองปลิวกระจายทั่วบริเวณนะคะ
แล้วก็ไปเจาะเข้าที่บริเวณศีรษะของนายเดโช

จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ได้นำศพส่งสถาบัน
นิติเวชโรงพยาบาลอุตรดิษฐ์ทางญาติเนี่ย
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็มีการรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
คือทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงออกมา
เหมือนว่าลูกเปตองเป็นเหล็กใช่ไหม

ตอนแรกเราก็คิดว่าลูกเปตองมัน มันตันใช่ไหม นี่มันหนักๆมีน้ำหนัก
แต่จริงเขาบอกข้างในมันกรวง
พอกรวงเสร็จแล้วก็ทำให้อากาศด้านในมันร้อนใช่ไหม
ความร้อนเกินกว่าปกติอากาศด้านในก็ขยายตัว

แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตเขาก็เชื่อว่า
พอจุ่มน้ำชุบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเผา

พอมันวาวโยนไปมันดูทิศทางได้ง่าย

เพราะลูกบางลูกมันไม่มันใช่ไหม ใช่แล้วมันก็จะสะดุด